พาคุณผู้ชมมาดูเหตุระเบิดเกิดขึ้นเมื่อวานี้นะคะ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดสตูนค่ะ
เกิดขึ้นสองครั้งเวลาไล่เลี่ยกัน
คือห่างกันแค่สิบห้านาทีเท่านั้นเองนะคะ
จากการสืบสวนสอบสวนของตำรวจ
การกันว่าไม่น่าจะเกิดจากกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ
แต่น่าจะเกิดจากความขัดแย้งส่วนตัวนะคะ
แต่ว่าเหตุการณ์นี้ย้ำก่อนนะคะไม่มีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะ
เหตุระเบิดครั้งนี้เกิดขึ้นบริเวณถนนยาตราสวัสดีอำเภอเมืองจังหวัดสตูลค่ะ

จุดแรกที่ระเบิดอยู่นอกรั้วของด้านหน้ากองบังคับการตำรวจภูทรสตูล
จากนั้นถัดมา สิบห้า นาทีเท่านั้นเองค่ะ เกิดระเบิดซ้ำขึ้นอีกลูก
ครั้งที่สองเนี่ยทำให้กำแพงรั้วกระจัดกระจายเลยค่ะ
กระจกห้องสืบสวนและห้องธุรการเสียหาย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องกั้นพื้นที่พร้อมปิดถนนสองสายนะคะ
โดยรอบคือถนนสายยาตราสวัสดีและถนนสตูนธานี
เบื้องต้นจุดแรกเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นระเบิดแสวงเครื่องซุกซ่อนเอาไว้ในถัง
เป็นระเบิดแสวงเครื่องซ่อนไว้ใต้เบาะรถยนต์ของกลางบริเวณจุดจอดรถของกลางของสภ.เมืองสตูลอยู่ด้านหลังห้องสืบสวนนะคะ
แรงระเบิดทำให้กระเบื้องมุงหลังคาโรงรถแตกกระจาย
รถยนต์ของกลางเสียหายไปสามคัน
รวมทั้งรถจักรยานยนต์ของกลางเสียหายจำนวนมาก

ยังทำให้กระจกบ้านเรือนบริเวณตรงข้ามสภ.เมืองสตูลได้รับความเสียหายไปด้วยค่ะ
การสอบถามชาวบ้านในระแวกดังกล่าวเนี่ยบอกว่า
ตอนแรกได้ยินระเบิดลูกแรกก่อนนะ
เสียงเขาบอกคล้ายหม้อแปลงไฟฟ้าระเบิดเลย
แต่หลังจากนั้นสิบห้านาทีเท่านั้นเองค่ะ

ฟังเสียงชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์ค่ะ
ลูกที่สองนี่มันลงเยอะมากเลย ครับมันลงมาหลังคา ลงหลังคาเยอะมากเลย แล้วก็ไอ้ไอ้ไอ้นี้มันไหลลงมาตามตามกระเบื้อง ครับครับแล้วลงไหลลงมาที่แล้วมันก็หล่นลงมาที่หน้าบ้าน ช่วงเมื่อกี้อ๋อที่หลังคาบ้านเหรอคะ
ตอนนั้นพี่ทำอะไรอยู่ อ๋อ พี่อาบน้ำอยู่ตรงหน้าบ้าน ครับเพราะว่าอากาศมันร้อนพี่ก็ยืนมามาเปิดน้ำรถหัวอยู่ที่หน้าบ้านครับแล้วมันก็ตกหล่นมาที่หน้าพี่
กล้องสกุลจันทราชในอำเภอเมืองสตูนนะคะ

โดยมีปมเหตุเกี่ยวกับเรื่องของความขัดแย้งส่วนตัว
มากกว่าเป็นการสร้างสถานการณ์
เหตุการณ์นี้ไม่มีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิต
แต่ว่าหลังจากนี้ไปค่ะเนื่องจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในอำเภอเมืองสตูนนะคะ
มีประชาชนอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ในอำเภอเมืองสตูนเลยบอกว่า
จะต้องมีการประเมินสถานการณ์อีกครั้งค่ะ